คือหลาย ๆ คนก็รอคอยค่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่านับจากที่เราได้เลือกตั้ง
ครั้งสุดท้ายคือ สาม กรกฎาคมปี ห้าสี่ ตอนนี้มันผ่านมา เจ็ด ปี แปด เดือน
แล้วไงคนก็รอคอยดังนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยหลายสำนักพาดหัว
ข่าวว่าคูหาแทบแตกคือคนเดินทางไปใช้สิทธิ์มากจริงแล้ว
ก็ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะคนอัพภาพบางคนก็บอกว่า
ต่อให้ร้อนต่อให้เหนื่อยต่อแถวหลายขดหลายชั่วโมงยังไงก็
จะรอเพื่อที่จะไปกาคนที่ชอบแล้วก็หย่อนลงกล่องเลือก
ใช้สิทธิ์ของตัวท่านเองนะครับ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมดัง
นั้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยค่ะเรื่องนี้เพราะว่า
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คาดการณ์ไปถึงวันเลือกตั้งจริง
เลย ยี่สิบสี่ มีนาคนก็น่าจะมาใช้สิทธิ์เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวไป
ติดตามพร้อมกันกับอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลย

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้เห็นภาพแล้ว ชื่นใจ
ครับ แต่ละหน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยคูหามีคนไปมากนะครับ
กรุงเทพเนี่ยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์

กันทำให้กรุงเทพไม่ต้องอับอายขายหน้าใคร นานมาแล้ว
นะครับเวลาจะมีการเลือกตั้งเนี่ยโอ้ยลำพูนเขาบอกเกือบร้อยเปอร์
ท้ายแต่ว่าผลของการเลือกตั้งล่วงหน้าคราวนี้กรุงเทพ

หลายหน่วยมีคนเข้าคิวคอย
ร้อนเหนื่อยหิว

ปกติการเข้าคิวคอยแบบนี้
เป็นการเข้าคิวคอยที่จะไปรับสิทธิประโยชน์

ไปรับอะไรต่ออะไรที่ได้ประโยชน์
แต่นี่เข้าคิวคอย

เพื่อจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ไม่ไปเสียก็ไม่มีใครว่า
เหนื่อยนักถอยออกมาเสียก็ไม่มีใครว่า

อันนี้เป็นความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยเลยครับ

เช้าวันนี้หน่อยหนังสือพิมพ์เขาก็

แต่ละฉบับพาดหัวเหมือนกันหมด

แห่คึกคักทั่วไทย
ฉบับก็มาในอารมณ์นี้ครับ
คาด ยี่สิบสี่ มีนาส่อคูหาแตกครับ

ว่ายี่สิบสี่มีนาวันจริงจะหนักกว่านี้
ข่าวสดบอกล้นทะลักคูหา
ใช้สิทธิ์ล่วงหน้ามืดฟ้ามัวดิน
นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่า
นี่ภูเก็ตภูเก็ตเลือกตั้งล่วงหน้า

หน่วยเลือกตั้งนอกราชนาจักร
เขาส่งกันในไลน์ในคลิป
ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปยืนอยู่หกชั่วโมง

แล้วเขาก็บอกว่ายืนหกชั่วโมงรอคิว
ร้อน ปวดเท้า

บางคนแล้วก็เกิดความฮึกเหิม เพื่อจะเข้าคิวไปใช้สิทธิ์หนึ่งเสียง
แล้วก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจ นึกถึงหน้าคนหนึ่งคนเกิดความฮึกเหิม
ยังไงต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เอออันนี้มาจากมาเล
ผมว่าคนไทยที่ไปเมื่อวานเนี่ย ที่ไปร้อนไปเหนื่อยก็คงคิดใกล้เคียงกัน
ว่าต้องไปใช้สิทธิ์ เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลง
นี่เป็นความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยอย่างที่ว่า
แล้วก็มีคนที่ แม่ ไม่มาเสียก็ได้
คือตัวเองเนี่ยมีหมายจับตั้งไม่รู้กี่ใบ
เออถ้าไปลงคะแนนแล้วจะได้เงินสักพันหนึ่ง
ก็ไม่ใช่เพราะว่าลงคะแนนแล้วเนี่ย
เขาห้ามถ่ายรูปไปลงให้ใคร

หนีหัวซุกหัวสุนมาได้ตั้งนาน
แต่คราวนี้ยอมเสี่ยงปลอมตัว

เพื่อจะกาคะแนนหนเดียว
ขีดคะแนนใบบัตรใบเดียวเท่านั้น
ตำรวจเขาก็ไปล้อมไปแล้วสุดท้าย

นี่ยกตัวอย่างเสี่ยงเลยนะครับเนี่ย
นึกถึงคนธรรมดาที่

เขาเสี่ยงขนาดนั้นยังต้องออกมา
คำถามก็คือ ทำไมวันที่ยี่สิบสี่มีนานี้
ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ทำไม เพื่อแสดงออกให้เห็นว่าคนไทย เรา กระหายต้องการ
ไม่ใช่คนที่ไม่หือไม่อือ

เขาก็มายึดอำนาจครั้งแล้วครั้งเล่า
ใครที่จะทำปฏิวัติอีกในคราวหน้าจะได้รู้ว่า
นี่ เขาไปเหยียบย่ำน้ำใจสิทธิของคนไทย
ไปลงคะแนนเพื่อส่งสัญญาณให้ต่างประเทศนานาชาติรู้ว่า
คนไทยเรามีความเป็นประชาธิปไตยในหัวใจ
คนไทยถูกกดถูกทับมา ไม่ได้เลือกตั้งมาหลายปีนะครับ
คราวนี้เขาถึงไปเลือกตั้ง อันนี้ก็ จะเป็นการส่งสัญญาณ
แล้วข้อสาม ไปเลือกกันให้มาก เพื่อให้คนที่คิด จะหมิ่นน้ำใจ
คนที่ไปเลือกตั้ง เขาได้ฉุกคิดใหม่ ว่าโอ้โห
คนออกมาเลือกตั้งกันล้นหลามคนหวงสิทธิของเขา
ฉะนั้นฉันธรรมติสิทธิของประชาชนที่ไปเลือกตั้ง
ต้องเป็นเรื่องสำคัญ ใครจะไปทำอะไร ให้มันฝืนสิทธิ

ที่มาจากการแต่งตั้งที่เขาจิ้มมาสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย
พอวันหนึ่งจะต้องลงมติเอาละเลือกนายกรัฐมนตรี
อย่างนี้ และเราที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
เราควรจะประพฤติปฏิบัติยังไงให้สอดคล้องกับฉันธามติ
ไม่ฝืนมติประชาชน อันนี้แหละจะเป็นการส่งสัญญาณไปถึงในวันหน้าด้วย
ฉะนั้นเราต้องไปใช้สิทธิ์ให้ทะลักทลายเพื่อจะบอกว่าประชาชนหวงแหนสิทธิ์เหล่านี้
นี่ก็เป็นประเด็นที่ที่จะเชิญชวนว่า เราจะต้องไป ใช้สิทธิ์กันให้มากๆ
เพราะผลการใช้สิทธิ์ มันจะนำไปสู่อะไรอีกเยอะการใช้สิทธิ์น้อย มันจะเป็นความหมายนำไปสู่อะไรอีกมาก
การใช้สิทธิ์มากจะมีความหมายนำไปสู่อะไรอีกเยอะ

การไปใช้สิทธิ์คราวนี้ จะต้องสำคัญกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
วัดชะตา อนาคตประเทศกันเลยล่ะครับไปกันให้มากๆ ไปกันให้มาก
สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อก็คือว่าการเลือกตั้งไปกันได้มาก
ต้องเลือกให้ขาด เพื่อเสียงมันออกมาจะได้ขาด
ท่านที่ติดตามข่าวการเมืองพอรู้นี่ครับ ว่าตอนนี้พักการเมืองมีสามเศร้า
เท่าสามหัวเศร้าที่หนึ่งพักที่หนึ่งที่ได้คะแนนมาก
จะตั้งรัฐบาลยังไง ถ้าพักที่ได้ที่สองที่สาม ไม่มาร่วมด้วย
เอาพักเล็กพักน้อยกวาดมาทั้งหมดทั้งกระดานแล้ว เสียงก็ไม่พอ
ก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้กวาดพักเล็กพักน้อยมาทั้งกระดานเสียงก็
ไม่เกินครึ่ง อ่าแล้วพอถึงคิวพักที่ได้อันดับ
สาม ฟอร์มรัฐบาลถ้าพรรคที่ได้อันดับหนึ่งหรือสองไม่มาร่วมด้วย
กวาดมาหมดทั้งกระดาน

สุดท้ายขึ้นมาท่านลองนึกดูนะ

ตั้งรัฐบาลไม่ได้ไปนาน
รัฐบาลนี้ก็ทำหน้าที่ต่อ

มันจะเกิดความวุ่นวายคลุกคลักในสภา
มันจะเกิดความโกลหนมันจะเกิดการต่อรอง
แล้วมันจะเกิดวิกฤตขึ้นในสภา
แล้วมันจะนำไปสู่อะไรอันนี้ตอบไม่ได้
อันนี้ตอบไม่ได้ว่าความวุ่นวายวิกฤตที่เกิดขึ้น
ในการตั้งรัฐบาลไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่องไม่จบ
มันจะนำไปสู่อะไรอันนี้ไม่มีใครตอบได้
ฉะนั้นเพื่อยุติไม่ให้เกิดปัญหานี้
ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้มาก

ใครชอบฝั่งไหนก็ว่ากันไปทางฝั่งนั้นเถอะ
จะได้ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลง่ายขึ้น

วันที่ยี่สิบสี่ต้องไปเลือกกันเยอะ
แล้วขอคารวะแสดงความนับถือ
คนที่ไปเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานมากครับ
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ไปให้มากเลือกให้ขาดใช่ไหมฮะ ไปให้มาก
ไปให้มากมันช่วยได้เยอะ ค่ะ
เรื่องรักสามเศร้าเราสามคนจะได้จบง่ายหน่อย
ที่อาจารย์บอกนะฮะสามฝักสามฝ่ายเลยนะครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
แล้วก็ย้ำคุณผู้ชมนะคือวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย
ไม่ว่าคุณจะออกไปเลือกตั้งแล้วหรือว่ากำลังจะออกไปเลือกตั้งคือกลับมายังไง
อยากให้เปิดไทยรัฐทีวีดูทั้งวันค่ะ

คือเป็นผังรายการพิเศษหมดเลย
ตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงดึกจนถึงดื่นเลยค่ะ
ทุกคนผู้ประกาศทุกคนเตรียมพร้อม
รอที่จะรายงานแล้วก็มีผู้สื่อข่าวไปลงประจำ

หลายหน่วยหลายจังหวัดหลายภาคทั่วไทยเลยนะคะ
เดตให้คุณผู้ชมได้ทราบตลอดทั้งวันแล้วนะครับ
มีนาคมวันสำคัญของคนไทยนะครับ